หลายคนนึกถึงอาคารสูงนึกถึงความหรูหรา
การช้อปปิ้งแฟชั่นและแน่นอนความยิ่งใหญ่เขาไม่หยุดแค่นี้
และติดเครื่องปรับอากาศด้วยจ้า
โดยพื้นที่ของมันเนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นตารางเมตร เทียบเท่าสนามฟุตบอล ยี่สิบแปด สนามรวมกัน
งบประมาณในการก่อสร้าง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ และแน่นอนมีแอร์ตลอดทั้งแบบทุกพื้นที่เลยนะคะ
ซึ่งข้างในสวนสนุกนอกจากจะมีเครื่องเล่นมีกิจกรรมต่างๆแล้ว มีโรงภาพยนตร์ห้ามิติด้วยนะจ๊ะ
ที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาเยี่ยมชมได้ตลอดทั้งปี ถึงแม้ว่าจะมาในฤดูร้อนที่อุณหภูมิสูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสก็ไม่หวั่น
นายโตบอกว่าสวนสนุกแห่งนี้น่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ถึง สามหมื่น คนต่อวัน
และภายในปีหน้าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชม สี่จุดห้า ล้านคนค่ะ โดยกำ
การเปิดบริการของ ไอ เอ็ม จี Park คือ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ ดูราคาบัตรค่ะ ผู้ใหญ่ สองพันแปดร้อย บาท เด็ก สองพันสี่ร้อย บาท ใครไปดูไบลองไปเล่นแล้วมาเล่าให้ฟังด้วยนะ